โหเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเจอกระแสข่าวอะไรก็ตาม
เอาอยู่ค่ะกลับมาคราวนี้บอกว่าแฟนยังตอบรับ
แล้วก็ให้การเรียกร้องให้เธอจัดคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ
แต่โควิดแบบนี้จัดคอนเสิร์ตยังไงดีเธอก็เลยเอาแบบนี้ค่ะ
เอาเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์แล้วกันกับคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของพวกเธอนะคะ
ตอนนี้เห็นบอกว่ายอดซื้อบัตรเกินห้าพันคนยังไม่พอค่ะ
มาลัยออนไลน์เกินหกหลักไปอีกค่ะ
น้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ฝากกราบ
พระคุณแม่ยกแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยใครที่ซื้อบัตรน้องไปแล้วรอดูแล้วกัน
มกราคมบ่ายสามโมงตรงเป็นต้นไปนะคะ
เอฟซีของค่ายเขาก็เยอะอยู่เหมือนกันสำหรับค่ายได้หมด

แล้วก็ในวงของน้องกลับมามีงานกันอีกครั้งนะคะ

อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ย
สารพัดสารเพปัญหาถาโถมเข้ามาหาเธอนะ
คุณแม่ที่ป่วยคลิปหลุดเจ้าหนี้ในอดีต
มาตามทวงหนี้ถึงหน้าบ้านยิกเลย
แล้วก็สมาชิกค่ายเพลงที่พากันขอยกเลิกสัญญาออกจากค่าย
แล้วก็ปัญหาเพลงดังอีกเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
เอาเป็นว่าเวลาผ่านไปเธอก็พิสูจน์ตัวเองค่ะ
ผ่านกระแสดราม่าต่างมาได้นะคะ
ตอนนี้ก็ไม่ท้อค่ะสู้ชีวิตผลิตผลงานใหม่มาฝากแฟนเพลงตลอดเวลา
แฟนเพลงก็ให้ความชื่นชอบแล้วก็กลับมามีกระแสนิยมอีกครั้ง
ต้องบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจสุดเลยนะคะ
สำหรับสองพี่น้องสู้ชีวิตเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ